มีการข่าวออกมาบอกว่าให้เตรียมพร้อมรับมือนะคะ
โดยเฉพาะการที่จะอาจจะนะคะอาจจะใช้คำนี้นะคะ
จะมีการก่อเหตุคาร์บอมสามจุดในกรุงเทพมหานครและปริมณฑล

เฉพาะพื้นที่เสี่ยงต่างที่ที่มีคนเยอะนะคะ
สนามบินห้างสรรพสินค้ารวมทั้งจุดเสี่ยงต่างนะคะ
ซึ่งเจ้าหน้าที่เมื่อวานนี้เมื่อเช้าขออภัยค่ะ

คุณผู้ชมครับทางด้านของตำรวจนครบาน
เพราะมีข้อมูลนะครับว่ากลุ่มผู้ต้องสงสัย
อาจจะเกี่ยวข้องกับการก่อเหตุในกรุงเทพและปริมณฑล

ซึ่งเบื้องต้นได้ผู้ต้องสงสัยสิบคนครับ
นี่คือภาพวินาทีที่หน่วยอรินทราชยี่สองหกนะครับ
กองบัญชาการตำรวจนครบานยิงกระสุนเพื่อทำลายประตู
แล้วก็คว่างระเบิดสัญญาณเข้าไปภายในห้องพักแห่งหนึ่งครับ

หลังมีข้อมูลว่าที่ห้องพักแห่งนี้
มีกลุ่มผู้ต้องสงสัยตามหมายจับในคดีความมั่นคงอาศัยอยู่
ซึ่งขณะเข้าไปตรวจค้นผู้ต้องสงสัยพยายามจะขัดขืนแล้วก็ต่อสู้

โดยการเข้าไปตรวจค้นจุดนี้ตำรวจเข้าไปตรวจค้นห้องพักเป้าหมาย ห้า ห้อง
จับกลุ่มผู้ต้องสงสัยได้ทั้งหมดแปดคน
รามคำแหงห้าสิบสามจำนวนสี่ห้อง
จากการตรวจค้นเจ้าหน้าที่สามารถควบคุมตัวผู้ต้องสงสัยได้เกือบสิบคน
ซึ่งปฏิบัติการครั้งนี้เป็นนโยบายของรัฐบาลครับ
เพื่อเฝ้าระวังภัยด้านความมั่นคง
หลังมีรายงานข่าวนะครับว่าจะมีกลุ่มผู้ต้องสงสัยเตรียมก่อเหตุวินาศกรรม
ในพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลรวมสามจุด
ช่วงวันที่ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ ตุลาคมนี้ครับ
พลตำรวจตรีนันทชาติสุภาพมงคลผู้บังคับการตำรวจนครบานสี่กล่าวว่า
วันนี้ถือว่าเป็นการตรวจค้นครั้งที่สองในรอบสัปดาห์
ซึ่งเป้าหมายนั้นมีทั้งความผิดเกี่ยวกับเรื่องของยาเสพติดและคดีความมั่นคง
จึงจำเป็นต้องขอกำลังอรินทราชเข้าไปร่วมปฏิบัติการ
ขณะที่ผลการตรวจค้นเมื่อวานนี้ยังไม่พบกลุ่มเป้าหมายที่เกี่ยวข้องกับคดีความมั่นคงครับ
ด้านพลตำรวจตรีสุรเชษฐ์หักพานรักษาราชการแทนผู้บังคับการสายตรวจและปฏิบัติการพิเศษ หนึ่ง
เปิดเผยว่าปฏิบัติการดังกล่าวนั้นเป็นนโยบายของรัฐบาล
เพื่อเฝ้าระวังภัยด้านความมั่นคงรวมไปถึงเฝ้าระวังภัยหลังประเทศไทย
เป็นเจ้าภาพการจัดประชุมสุดยอดกรอบความร่วมมือเอเชีย
ขณะที่ผู้ต้องสงสัยทั้งหมดนั้นจะถูกนำตัวไปสอบปากคำ
ที่กองกำกับการสืบสวนสอบสวนกองบังคับการตำรวจนครบานสี่
เพื่อดำเนินการตามกฎหมายต่อไปครับ
เลขาธิการสภาความมั่นคงแห่งชาตินะคะระบุว่าการที่ออกมาเตือนว่า
อาจจะมีการก่อเหตุวินาศกรรม สาม จุดในพื้นที่กรุงเทพและปริมณฑล
ก็เพื่อให้ทุกฝ่ายเป็นหูเป็นตา
ขณะที่เจ้าหน้าที่ทุกฝ่ายนะคะก็เร่งที่จะติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดค่ะ
พลเอกทวีปเนธนิยมเลขาธิการสภาความมั่นคงแห่งชาติ
กล่าวถึงข้อมูลทางการข่าวที่อาจมีการก่อความไม่สงบในพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลว่า
ผลเอกประวิทย์วงสุวรรณรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม
ได้ให้ประชาคมข่าวกรองทั้งหมดเร่งติดตามและแจ้งเตือน
โดยเฉพาะจุดที่คาดว่าจะมีผลกระทบมากที่สุด
หากพบสิ่งผิดปกติต้องเร่งดำเนินการระงับยับยั้งไม่ให้เกิดเหตุการณ์ขึ้นค่ะ
ส่วนการเปิดเผยการแจ้งเตือนต่อสาธารณะครั้งนี้
เพื่อให้ประชาชนช่วยกันแจ้งเจ้าหน้าที่
การแจ้งเตือนครั้งนี้ยังไม่สามารถสรุปได้ว่าเชื่อมโยงกับการก่อเหตุใน เจ็ด จังหวัดภาคใต้ เมื่อวันที่ สิบเอ็ด ถึง สิบสอง สิงหาคมที่ผ่านมาหรือไม่ หรือว่าระบุว่าเป็นกลุ่มใด แต่เมื่อมีรายงานข่าวก็ต้อง
วิเคราะห์ข้อมูล โดยยืนยันว่าได้ติดตามความเคลื่อนไหวของทุกกลุ่ม ไม่เว้นกลุ่มความเคลื่อนไหวทางการเมืองค่ะ